โดนอาถรรพ์เดี๋ยวพาไปล้างอาถรรพ์หน่อย
ที่วัดแห่งนี้จะเป็นวัดไหนไปดูครับ
นี่ครับคุณผู้ชมพาไปเที่ยวใน กรุงเทพกัน อีกหนึ่ง นอกจากเป็นวัดที่มีความ สวยงามแล้
จุดแลนด์มาร์คที่สวยงามจริง
และที่นี่คือวัดอรุณนะครับ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมเลยทีเดียว
ถามว่าตั้งอยู่ที่ไหนอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฮะ
โดยมีพระปางเจดีขนาดใหญ่สีขาวครับเป็นจุดสังเกต
ที่ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทย
หรือว่าคนต่างชาติก็ต่างชอบเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่เป็นอย่างมากครับ
ต้องบอกเลยว่าสวยงามด้วยพระปางงดงามสีขาวที่ตั้งโดดเด่นนะครับ
เป็นทั้งจิตกรรมนะฮะแล้วก็สถาปัตยกรรมที่ควรค่า
แต่การชื่นชมและอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างมากครับ
นอกจาก จะ เป็นวัด ที่ สวยงามแล้ว ฮะ บ่อ หลังนี้เลย นี่เป็นนามปากกา ให้เล
วัดนี้ฮะยังเป็นวัดที่ล้างอาถรรพ์ได้อีกด้วยคุณผู้ชม

นี่ถามว่าทำยังไงนี่ฮะไปรอดแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ห้ามพลาดเลยนะฮะที่นะฮะไปลอดพระแท่นของพระเจ้าตากกันด้วยนะฮะตรงนี้
ตรงเมื่อกี้นะฮะภาพเมื่อกี้ที่ที่เราเห็นนะก็ ใช้คลานเข้าไปหน่อยนะครับ ผมเอ ค่ะ อืม
เห็นเขาบอกว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคลนะฮะ
แล้วก็เสริมสิริมงคลได้ด้วยนะครับ
เนี่ยใครสายมูฮะห้ามพลาดเลยจริงๆนะ
นี่วัดอรุณวัดดังวัดเก่าแก่
ใช่นะคะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวไปมากมาย
เราเป็นคนไทยแท้บางคนบอกยังไม่เคยไป
ไป สิ ใช่ เออ คืออะไรฮะเออไปได้แล้ว ชอบอย่างหนึ่งก็คือเราต้องข้ามฟากอะ
นั่งเรือข้ามฟากจากอีกฝั่งนึง
ฝั่งธรรมศาสตร์ แล้วก็มาที่หน้าวัดเลย ค่ะ

ไปให้เห็นสิ่งที่เป็นสิ่งสวยงามของประเทศเรา
เนี่ยแล้วภาพนี้อยู่บนเหรียญบาทเราเลย

แว๊บเมื่อกี้ในคลิปมีคนใส่ชุดไทยด้วย

กิมมิก ใช่ดิฉันเคยไปทำข่าวสวดมนต์ไหว้พระในช่วงปีใหม่
คนเนืองแน่นเลยนะคะ เต็ม ไปหมดเลยนะ ก็เป็นวัดสำคัญ ถ้ามีโอกาสก็ลองไปกันดู นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับ เออ เหรอครับค่ะ ใช่ค่ะใช่ครับ
ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืม
ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ